มีอีกเรื่องฮะในวงการส่งนะครับวันนี้หลายคนก็ช็อกเหมือนกันนะครับ
พระอาจารย์คมนะฮะท่านก็เป็นพระที่เป็นพระนักพัฒนาสายวิปัสสนา

ก็ไป ศึกตอนไหนก็ไม่รู้ที่ไหนก็ไม่รู้ และที่น่าระวัง

เจ้าคณะตำบลปากช่องนะครับมีคำสั่งเรื่องการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดป่าธรรมคีรี
ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมกับให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดด้วย
คนก็เลยเอ้าเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
คณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดเนี่ย
มีทั้งหมดสิบสามคนนะฮะที่จะมาตรวจสอบทรัพย์สินตรงนี้นะครับ
โดยให้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมเป็นต้นไป
ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวของเรานะฮะไปที่วัดป่าธรรมคีรีนะครับ
ที่ปากช่องนครราชศรีมา พบว่ามีพระอยู่ไม่กี่รูป
เจ้าหน้าที่ของวัดกับตำรวจนอกเครื่องแบบก็มาประจำพื้นที่อยู่นะฮะ
ก่อนบอกตอนนี้ไม่มีสมาธิในการปฏิบัติธรรม

ผู้ชมครับชาวบ้านแถววัดแล้วก็ผู้ที่เคารพนับถือพระอาจารย์คม
หลายคนก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

พร้อมกับสั่งตรวจสอบทรัพย์สินของวัด
ท่านผู้ชมครับพอเราสอบถามไปเนี่ยท่าน
คณะอำเภอปากช่องนะครับ พระยานดิหลกนะฮะ
ท่านเจ้าคุณแดงนะครับท่านให้ข้อมูลว่า
พระวชิรยานโกศลหรือว่าพระอาจารย์คมตำแหน่งเนี่ย
เป็นประธานส่งวัดป่าธรรมคีรีนะฮะ
ไม่ได้เป็นเจ้าสำนักสงฆ์ไม่ได้เป็นเจ้าวาดวัด
ซึ่ง พระอาจารย์คมกับทางพระมหาวุฒิมาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พระลูกวัดอีกสองรูปเนี่ยเจ้าคณะอำเภอปากช่อง
พฤษภาคมที่ผ่านมาอุ้ยศึกกันหมดแล้ว ไปไหนกันหมดล่ะนี่
ก่อนจะมีข่าวแต่งตั้งรักษาการเจ้าวาดแล้วก็ให้ตรวจสอบทรัพย์สินของวัดป่า
ธรรมคีรีซะอีกนี่นะฮะขณะเดียวกันเนี่ย
พระอาจารย์คมเนี่ยไปศึกที่วัดบวรนิเวศ ส่วนอีกสามรูป
ไปศึกที่วัดใหม่เสนานิคมแถวเสนากรุงเทพ
และวันที่แปดพฤษภาคมตอนบ่ายโมง
จะมีคณะกรรมการจากหลายฝ่ายทั้งฝ่ายสงฆ์ฝ่ายปกครองตำรวจท้องถิ่นด้วยนะฮะ
ร่วมกันตรวจสอบทรัพย์สินของวัดป่าธรรมคีรีตามขั้นตอนต่อไป
นี่ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ทาง รองภูมิในการรักษาราชการแทนผอสำนักพุทธนะฮะ
ท่านอินทพรจันเอี่ยมเนี่ยบอกว่าการแต่งตั้งรักษาการเจ้าวาดวัดป่าธรรมคีรี
และการตั้งกรรมการสำรวจทรัพย์สินของวัด ก็สืบเนื่องจากวัดไม่มีเจ้าอาวาส
ก็เป็นการดำเนินการตามขั้นตอน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า ตั้งรักษาการเจ้าวาดก่อน
แล้วก็สั่งตรวจสอบทรัพย์สินของวัด แล้วเจ้าอาวาสรูปเดิมหรือพระในวัดถึงไปศึก ค่ะ
อย่างนี้ไม่ใช่ แต่ ทางพระอาจารย์คมหรือว่าเจ้าวาดวัดเนี่ยไปศึกกันก่อน
ซึ่งไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันก็เลยต้องตั้งรักษาการเจ้าอาวาส
แล้วสั่งให้ตรวจสอบทรัพย์สินต่างที่คงเหลืออยู่ของวัดว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง
อันนี้เป็นไปตามขั้นตอนส่วนจะมีความผิดปกติแบบไหนอะไรยังไงไหม
ตรงนี้ต้องรอการตรวจสอบ นี่คือตามตามตัวไม่เจอด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะเริ่มตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยแปดพฤษภาคมแล้วก็ยังไม่มีใครเจอ
ว่าอดีตเจ้าวาดหรือว่าอดีตพระอาจารย์คมเนี่ยหายไปไหนอย่างไร

ประวัติของพระอาจารย์คมนะครับปัจจุบันอายุสามสิบเก้าปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นพระหนุ่มสายวิปัสนากรรมฐานชื่อดังนะฮะ
อดีตเจ้าวาดวัดป่าบ้านตาดที่อุดรธานี
แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ตั้งแต่เรียนมัธยมเลยฮะ
แล้วก็มาอยู่ที่อำเภอปากช่องนครราชศรีมา
ทีแรกก็ตั้งใจมาหาที่สงบในการปฏิบัติธรรม
แล้วก็ทำตรงนั้นเนี่ยเป็นที่พักส่งขึ้นที่พักส่งธรรมคีรี
จากนั้นก็มีลูกศิษย์นะมีผู้ศรัทธามา ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์
แล้วก็สร้างเป็นวัดป่าธรรมคีรี
พระอาจารย์คมก็มีลูกศิษย์ที่เลื่อมสายศรัทธาแนวทางการสอนการวิปัสสนามาก

ทั้งบุคคลที่มีชื่อเสียงนักการเมืองดารานักร้องนักแสดงเนี่ยฮะ
สุดท้ายวันนี้มีข่าวว่าไปศึกซะแล้ว